คุณผู้ชมคะไปดูคลิปนี้ค่ะมีผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งเขาโพสต์เอาไว้
คือเขาบอกว่าตั้งใจจะโพสต์เตือนใกล้ปีใหม่แล้ว
เมาไม่ขับดื่มไม่ขับนะคะให้นั่งรถสาธารณะรถแท็กซี่กลับบ้านดีกว่า
และแท็กซี่เองก็อย่าดื่มอย่าเมานะคะเพราะว่าคลิปนี้ค่ะ
แท็กซี่ขับรถเสียหลักพุ่งชนข้างทางรถนี่พังยับเลย
แล้วคนที่ลงมาจากรถนะคะสภาพคือน่าจะเมาเดี๋ยวไปดูเหตุการณ์นะคะ
นี่ค่ะมีการทิ้งท้ายบอกว่าผมเป็นคนหล่ออยู่แล้วถ่ายคลิปผมเนี่ยผมหล่อหรือเปล่า
แต่ลงมาจากรถแล้วดูสภาพนะคะ แกก็บอกแกเมานะ
แกยอมรับว่าแกเมารถแท็กซี่เขียวเหลืองคันนี้นะคะ
ทะเบียนมมดชดาแปดเก้าห้าสามกรุงเทพพุ่งชนกำแพงข้างทาง
หน้ารถคือพังยับเลยค่ะเพราะดีที่คนขับไม่เจ็บ
แต่สภาพคือเมาอย่างที่เห็นและนี่คือสภาพรถ
สภาพรถอย่างที่เห็นสภาพคนขับก็อย่างที่เห็นในคลิปนะคะ
คือเดินแทบไม่ไหวอะค่ะก็ยอมรับว่าดื่มมาสี่ห้าขวดบอกแบบนี้นะคะ
บอกว่าตั้งใจโพสต์เพื่อเตือนสตินะคะ
คนที่มาเห็นคลิปนี้ก็แสดงความคิดเห็นกันเยอะ
โดยเฉพาะเรียกร้องให้ทางขนส่งตรวจสอบหน่อย
ระงับใบขับขี่รถสาธารณะเลยดีไหมนี่นะคะ
คือในคลิปนี้ค่ะคนที่ถ่ายคลิปแล้วก็เอามาโพสต์
ไม่ได้บอกว่าหลังเกิดเหตุได้ตรวจวัด
ปริมาณแอลกอฮอล์คนขับรถแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ
แต่ดูจากสภาพก็น่าจะเกินกว่ากฎหมายกำหนดนะคะ
เพราะว่าเดินแทบไม่ไหวยืนยังไม่ได้เลย
ยืนเอ็นไปเอ็นมาอย่างนี้ค่ะครับนี่นะคะ